ช่วงกลางวันแบบนี้หิวค่ะหิว ครับ

ยินดังมากทะลุกระจกมาเลยคุณสืบสกุล

ชอบกินปูไหม ชอบแกะปูไหม ชอบสิฮะ ชอบฮะ
บางคนชอบกินปูแต่ไม่ชอบแกะปูเลยมีเมนูนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่คือสุดยอดมากข้าวคลุกปูภูเขาไฟ

คุณสืบสกุลด้านบนนั้นน่ะมันคือเนื้อปูล้วนนะจ๊
โอ้โหนี่ อยากกินแบบนี้จะต้องไปที่ไหน
กระซิบบอกดังเลยค่ะว่าใครอยากกินข้าวคลุกปูเนี่ย
จะต้องไปที่สมุทรสาครแหมแค่นี้นี่กลิ่นมันก็หอมหวนแล้วนะ
มีน้ำปลาเล็กน้อยนี่ฟินเลยคุณผู้ชม
นะน้ำปลาพริกนะ ถ้าผมไปกับคุณอาริยาผมขอปูข้างบนได้ป่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมคุณไม่เอาข้าวข้างล่างล่ะดิฉันขอปูไม่ได้เหรอ
แล้วเนื้อปูนี้เป็นเนื้อปูที่สดแล้วก็หวานมาก
ส่งตรงมาจากสุราธานีเขาก็เอามาปั้นเป็นรูปทรงภูเขาไฟ
โปะไว้บนข้าวสวยร้อนแบบนี้ค่ะ แล้วข้าวด้านล่างนะ ครับ
หอมนุ่มเป็นข้าวหอมมะลิมีน้ำปลาพริกสูตรเฉพาะของทางร้าน
คุณเอาจริงคำว่าน้ำปลาพริกสูตรเฉพาะมันไม่ง่ายนะ
ไม่ใช่ว่าใครจะทำน้ำปลาพริกอร่อยนะมันต้องมีสูตรเด็ดเคล็ดลับค่ะ
อาจจะเหยาะมะนาวหรืออะไรสักอย่างนะฮะ
ข้างล่างที่เป็นข้าวก็มีเนื้อปูอยู่ด้วยใช่ไหม
มีเมนูนี้ที่ร้านครัวคุณย่าอยู่ที่ร้านอาหารริมทางแล้วบรรยากาศ
ดูสิร่มรื่นเลยนะคะอยู่บริเวณโครงการชลประธานสมุทรสาคร
เขื่อนแก้มลิงที่อำเภอเมืองนั่นเองค่ะ
แล้วไอเดียของเมนูนี้มันมาจากนี่เลยค่ะ
เจ้าของร้านครัวคุณย่าก็คือคุณจุธารัฐสิริเรือง
บอกว่าที่บ้านของคุณย่าเนี่ยเป็นหมู่บ้านประมงที่หัวหิน
พอออกทะเลไปปั๊บไปจับสัตว์น้ำแน่นอนค่ะต้องมีปูม้า
เนื้อแน่นแน่นติดอวนมาทีนี้คุณย่าเขาก็เลยเอาปูมาแกะแกะ
เหลือแต่เนื้อล้วนมานึ่งแล้วก็เอาเนื้อมาคลุกน้ำปลา
ให้หลานได้กินกันโอ้พอคุณจุธารัฐมาเปิดร้านอาหาร
ก็เลยต้องเอาเมนูเด็ดของคุณย่ามาเป็นหนึ่งในเมนูนี้

เลยปิ๊งไอเดียว่าเอ้ยบิงซูมันก็เป็นภูเขาไฟขึ้นมาสูงๆใช่ไหมครับ
เลยเอาปูมาทำเป็นรูปทรงแบบนี้บ้างดีกว่า
ก็เลยกลายเป็นที่มาของข้าวคลุกปูภูเขาไฟนั่นเองค่ะ
เสิร์ฟพร้อมกับน้ำซุปราคาหน่อยคุณราคาเท่าไหร่ฮะ

ใช่ตกใจไหม ได้ปูเยอะนะ
ใช่ได้ปูเยอะมากเนื้อล้วน
แล้ววันหนึ่งเขาใช้ปูเป็นสิบกว่ากิโลเลยนะคะ
ส่วนนี้เมนูอะไรฮะ โอ้โหเมนูนี้นี่
เป็นตีนไก่ลำไยคุณยังมีแกงเขียวหวาน
ไก่ผัดไทยอาหารอีกเพียบเลยค่ะ

แวะไปชิมไปทักทายไปได้เลยนะคะ
ร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็น
แล้วร้านหยุดทุกวันจันทร์
อยู่ที่โครงการชลประธานสมุทรสาครเขื่อนแก้มลิงนั่นเอง